ทีนี้ช่วงนี้ได้เวลาแห่งการท่องเที่ยวแล้วเหมือน กันนะคุณจริง
ปลายปีแบบนี้โดยเฉพาะเชียงใหม่อากาศหนาวแล้วนะคะ
แล้วก็เปิดประเทศกันเรียบร้อยแล้วและถนนคนเดินท่าแพร
ที่จังหวัดเชียงใหม่เขาก็เปิดแล้วหลังจากที่ปิดตัวมานาน
ติดตามบรรยากาศกันเลยกับช่วงส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
คุณผู้ชมดูบรรยากาศของการเปิดถนนคนเดินเมืองเชียงใหม่ในวันแรกหน่อย
ก็ปิดตามมาตรการป้องกันและยับยั้งการแพร่ระบาดที่เกิดขึ้นในพื้นที่ช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาปิดไปหลายเดือนเนาะ
ใช่ก็พบว่าเหล่าบรรดากลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่เคยขายของอยู่ตรงนี้
ก็พร้อมใจเปิดปุ๊บออกมาตั้งร้านขายของกันตลอดสองฝั่งแบบนี้เลยนะคะแล้วก็มีประชาชนรวมไปถึงนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยนะ ครับ
พากันออกมาเดินเที่ยวกันเป็นจำนวนมากแต่ว่าก็ยอมรับว่ามันยังไม่ค่อยคึกคักเท่าเดิม
เนื่องจากอาจจะเปิดเป็นวันแรกด้วยหรือว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้ด้วยว่าถนนคนเดินท่าแพรที่เนี่ยเปิดแล้ว
ซึ่งตรงนี้มันดังมาก ผมไม่แน่ใจจริงแต่นี่คงจะเป็นถนนคนเดิน ยุคแรกๆที่เขาเริ่มเริ่มทำกัน
คือตรงนี้ดังมากในเชียงใหม่ถ้าคุณไปเชียงใหม่คุณก็จะต้องไปเดินคนเดินท่าแพรตรงนี้
ดิฉันเคยไปช่วงปีก่อนอะก่อนที่เขาจะปิดอะเออ
คนก็ไม่ค่อยเยอะแล้วนะ โอ้ ก็ต้องใช้เวลาเนอะ
ใช่ค่ะสำหรับเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็มาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ
คือเขาป้องกันอย่างดีถึงแม้ว่าจะเปิดวันแรกเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขามีการเตรียมคุมเข้มอะไรอย่างดีเยี่ยมเลยทุกจุดนะ
ทางเข้าถนนคนเดินหกจุดนะคะมีการตั้งโต๊ะให้ลงทะเบียน
แล้วก็ตรวจวัดอุณหภูมิ สแกน คิว อาร์ Code และการบริการเจลล้างมือก่อนเข้าไปในพื้นที่นะคะ
ส่วนพ่อค้าแม่ค้าที่มาวางขายสินค้าทุกคนทุกรายได้รับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วย
แล้วก็ได้รับวัคซีนเรียบร้อยแล้วก็จะมีการแสดงป้ายสัญลักษณ์ที่แสดงว่ามีการตรวจโควิดสิบเก้า
และมีการรับวัคซีนอย่างชัดเจนแล้วทุกร้าน ทุกร้านนะ
เขาจะมีป้ายว่าร้านนี้ได้รับวัคซีนแล้วแบบนี้ค่ะเห็นไหม
ก็เพื่อเป็นการสร้างความปลอดภัยความเชื่อมั่นนะคะให้กับประชาชนรวมไปถึงนักท่องเที่ยว
ก็ออกไปท่องเที่ยวกันได้คุณผู้ชมช่วงนี้ไปเที่ยวกันได้
คือทุกที่เขาอยากให้นักท่องเที่ยวไปอยู่แล้ว
แล้วเขาก็มักจะมีมาตรการที่ป้องกันอยู่แล้วซึ่งเราก็จะสบายใจได้เปราะหนึ่ง
เอาเป็นว่าเราออกจากบ้านเองเราดูแลตัวเองในส่วนหนึ่งว่ากาดเราจะไม่ตก
เราจะไม่ย่อหย่อนลงไปนึกออกไหมคุณ ที่เชียงใหม่อะเนาะเอาอยากไปไปกันนะเจ้า
จะปี้ปี้มีโอกาสไปปี้ก็จะไป ปี้จะไปเจียงใหม่กับเจ้า
เต็มตี้อยู่แล้วปี้เป็นคนใจใจ

ไหม คนเจียง ไม้ พี่ พี่คิด จ้าจัง
นึกไม่ออก พี่ก็อยากจะเป็นคนเหนือบ้างอาเจ้า เดี๋ยวอันนี้ภาษาอะไรเนี่ย
คือไปเที่ยวได้หมดทุกภาคไม่ใช่ว่าแค่ภาคเหนือหรอก
อยากให้เที่ยวกัน อยากไปเจ้าเชียงใหม่มีโอกาสอยากไปนะจ๊ะ